แบบพลิกเกมหน่อยละกันค่ะนี่เป็นเรื่องราวของสาวสตรองค่ะคุณเมพิชชนาธิ์
บอกเลยนอกจากความสวยแซ่บแล้วนะคะ

เพื่อนสนิทที่มีข่าวว่าครอบครัวนั้นเกิดอาการรักล้าวซะแล้วค่ะ
ว้าวสวยเผ็ดดุต้องยกให้กับเธอคนนี้เลยค่ะ
เมพิชชนาธิ์ที่ล่าสุดออกโรงปกป้องเพื่อนสนิทหลังถูกเว็บไซต์หนึ่งพาดหัวข่าว
ถึงนางร้ายอักษรย่อปอปลาเป็นปากปลาร้าตัวจริงแถมยังช้ำหนักสามีซุกกิ๊กตั้งแต่คลอดลูกได้ไม่ทันไร
งานนี้สาวเมย์ไม่ปล่อยผ่าน ขอชี้แจงแทนเพื่อนสนิททั้ง สาม คน ทั้งเป้ยปานวาด นิ้งปณิตา และเปิ้ลภารดี
ว่าเรื่องราวที่ถูกนำไปเมาส์กันอย่างสนุกปากจะจริงเท็จแค่ไหนก็อยากให้เป็นเรื่องของคนในครอบครัวนั้นได้แก้ไขกันเอง
ก่อนจะตอบกลับด้วยคำพูดแซ่บๆตามสไตล์สาวมั่นว่าถ้าหากไม่หยุดการกระทำที่ส่งผลกระทบต่อครอบครัวของคนอื่นแบบนี้
แล้วทั้งสามปอคือเพื่อนไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นแบบพี่หนิงเป้ยหรือเปิ้ล
ก็แบบคือสุดท้ายเมย์เป็นคนข้างนอกอะค่ะเราเราเป็นเพื่อนรักกัน
แต่ว่ามันเป็นเรื่องของครอบครัวเราตอบเราตอบแทนใครไม่ได้หรอกอะไรอย่างนี้
สิ่งที่เมย์ทำได้คือเมย์ต้องอยู่ข้างเพื่อน
แล้วก็ไม่อยากจะบอกบอกนิดนึงแล้วกันในเพจต่างเวลาเขียน
บางทีเขียนแบบไม่ถนอมน้ำใจคนที่ถูกเขียน
คือเราจะเอาแต่ว่าให้เพจมันดังอย่างเดียวไม่ได้
เราต้องมีแบบสามัญสำนึกของความเป็นแบบมนุษย์บ้างอะไรอย่างนี้
ทุกคนน่าจะเห็นว่าเป้ยพี่หนิงเปลี่ยนไปเยอะมาก
แล้วก็เราก็อยากให้เขาแบบมีความสุขอะ
หลายคนเห็นภาพเขามีความสุข
เราก็อยากให้เขามีความสุขจริงเหมือนภาพพวกนั้น
ฉะนั้นพอถ้าเขียนถึงเมย์เมื่อไหร่เมย์อยากเอาหน้ามันออกมายืนตรงนี้
แล้วให้ทุกคนดูว่านี่แหละหน้าของคนที่เขียนแล้วมันจะไม่ดี
แม่สตรองจริงนะคะ
บอกเลยว่าหน้าที่ของเพื่อนคือการให้กำลังใจค่ะ
ยังไม่รู้ว่าเป็นใครก็อย่าเพิ่งเดาไปไกลนะคะ
ใช่แล้วค่ะระเบิดจะลงที่บ้านไหนก็ได้นะคะคุณผู้ชม
แต่ต้องไม่ใช่บ้านหนิงปานิตานะคะ
เพราะเธอบอกว่าจะฟ้องร้องถ้าเกิดว่ามาคอมเมนต์

จนทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงต้องระวังเอาไว้ให้ดีนะคะ